ดูเรื่องราวที่เขาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียกันหน่อยนะคะ
เป็นภาพที่สลดใจค่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งเลือดอาบเต็มหน้าเลยนะ
และมีภาพใกล้ก็คือคิ้วเนี่ยแตก
แต่ว่าให้นมลูกอยู่

ก็คือพี่ชายของผู้หญิงคนนี้ระบุว่า
ผู้หญิงคนนี้เป็นน้องสาวคลอดลูกได้ไม่กี่วันเอง
แล้วสภาพที่เห็นเกิดจากฝีมือของสามี
ทำร้ายร่างกายจนเลือดตกยางออกขนาดนี้
ใช่ค่ะไปดื่มเหล้ามา
แล้วก็มาทำร้ายร่างกายภรรยาแบบนี้เนี่ยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ในภาพในโพสต์ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
คือระบุทั้งข้อความและภาพหลายภาพให้เห็นในหลายมุมนะคะ
โดยเฉพาะภาพที่ปรากฏบริเวณขมับมีรอยแผลแตก
แล้วทุกภาพเนี่ยคือผู้หญิงคนนี้กำลังให้นมลูกอยู่
ลูกคือยังแดงอยู่เลยนะยังเป็นตัวเล็กอยู่เลยเนี่ยนะคะ
พี่ชายของหญิงสาวคนนี้โพสต์เรื่องนี้เอาไว้
พร้อมกับประกาศตามหาน้องเขย
ระบุว่าจะตามเอาเรื่องให้ได้ตอนมีคนอื่นไม่ทำ
แต่พอไม่อยู่กลับมาทำร้ายน้องสาวทำกันขนาดนี้มันไม่ใช่คนแล้ว

ระบุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหนึ่งทุ่มสิบเจ็ดเมษายน
ที่ผ่านมาที่ตำบลเมืองหงษ์อำเภอจตุรพักษ์พิมารจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
จากนั้นพี่ชายของหญิงสาวคนนี้ระบุเพิ่มเติมบอกว่า
น้องสาวถูกสามีขี้เมาสามีไม่มีงานทำด้วยนะ
แล้วก็ไปดื่มเหล้ามาเข้ามาถึงบ้านแล้วก็มาเตะมาต่อย
จับหัวโขกพื้นปูนต่อหน้าแม่ยายอายุเจ็ดสิบปี
คือในขณะที่เกิดเหตุอยู่กับแม่ยายสองคนอยู่ในบ้านเท่านั้นเอง
แม่ยายก็อายุเจ็ดสิบปีแล้วเนาะ ไม่ สามารถ ช่วยอะไร ได้ ใช่ค่ะ อายุ เยอะแล้วว่าช่วยอะไรไม่ ได้
คือจริงแล้วแม่ยายก็พยายามที่จะมาช่วยเหมือนกัน

ช่วยก็คือการเอาไม้กวาดมาตีมาห้ามร้องแต่สามีไงคะ
ดื่มสุรามาฤทธิ์ของสุราแรงเยอะเป็นผู้ชายด้วยแล้วก็เมาด้วย
สู้ไม่ได้จริงจริง มีการระบุเหตุการณ์บอกว่า
ช่วงนั้นลูกร้องหิวนมคือในช่วงที่ถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยนะคะ
ลูกร้องร้องไห้จ้าเลยนะเพราะว่าหิวนม
ผู้ชายคนนี้ซึ่งเป็นสามีก็เลยผละออกจากภรรยา
เพื่อให้ภรรยาไปให้นมลูก
ข้อความที่เขาระบุในโพสต์บอกว่า
หากลูกไม่ร้องหิวนมคงถูกทำร้ายรุนแรงกว่านี้
หลังเกิดเหตุไปขอใบรับรองแพทย์
แล้วไปแจ้งตำรวจสพจตุรพักษ์พิมาร

ขณะนี้ชาวโซเชียลมีเดียพอเข้ามาเห็นโพสต์นี้
นอกจากอ่านแล้วบางคนแชร์ออกไป
บางคนคอมเมนต์ก็คือแสดงความคิดเห็น
สงสารและก็อีกหนึ่งทางก็คือ
การรุมประนามสามีรายนี้
ส่วนใหญ่บอกว่าสามีที่ทำร้ายรับรู้ไหม
ว่าแม่ลูกอ่อนแม่ลูกอ่อนเหนื่อยแค่ไหน

แทนที่จะเห็นใจกลับมาซ้ำเติมแบบนี้
ขณะที่บางคนบอกให้เลิกกับสามีคนนี้ไปเลยนะคะ
เรื่องราวที่เขาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเป็นการเปิดประเด็น
ให้คุณผู้ชมได้ดูไว้ก่อนนะคะ
ส่วนหลังจากนี้การตามหาสามีขี้เมาคนนี้เป็นอย่างไร